และช่วงนี้ยิ่งดียิ่งกว่าเพราะได้เวลาแล้วที่เราจะไปแจกโชคกัน
วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
พี่น้องชาวไทยรู้ว่าล้านแรกแตกแล้ว

แคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
เขาจับจริงแจกจริง

เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดง

นะครับส่งกันเข้ามาเยอะๆครับพี่น้อง เย้ กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
ทำไมไม่ช่วยเพื่อนทำงานอีกแล้วเนี่ย อีกแล้วเรา

เพราะคติดิฉันไม่ถูกหวย
ไม่เป็นไรเป็นคนสวยให้ได้ก่อน

เออแต่ว่าเป็นคนสวยก็ยากอยู่นะ

จะสวยไม่สวยจะถูกอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแต่คุณผู้ชมมีสิทธิ์

แล้วถ้าอยากรู้ว่าตัวเองจะโชคดีหรือเปล่าต้องทำอย่างไรไปดูกติกากันเลย กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่า
วิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ง่ายมากกับกติไก่ของเรา

พอแล้วเขามีแต่กติกาน้องใบตอง

เขียนบีบส่งมาผมย้ำตรงนี้แล้วกัน

เพื่อไปต่อยอดสร้างอาชีพยกระดับชีวิตตัวเองครับ
ถูกต้องแล้วที่ชอบมากเลยนะคะคือคาราบาลแดงเนี่ยยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิม
ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ยังจ่ายแค่สิบบาทเท่าเดิม
โอ้โหรู้กติกาแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
ได้รับมอเตอร์ไซค์รุ่นนิวคลิกหนึ่ง
เพราะฉะนั้นไปลุ้นพร้อมกันเลยจ้า
โกยเลยค่ะ
สายฝนที่โปรยปลายลงมาแต่มันเป็นสายฝนที่เป็นฝา
คันโซคูณสองและฝาคาราบาลแดง

สุดยอดนะแล้วคนที่ส่งมายิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มาก

ผู้โชคดีที่จะได้มอเตอร์ไซคันต่อไปคือใคร
ได้แล้ว
แสดงความยินดีด้วยครับ และผู้โชคดีนั่นก็คือ คุณสุวรรณล่าเลิศ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล
เอาล่ะเอาล่ะจริงเราก็จับกันมาหลายรางวัลแล้วนะ
นี่จะเป็นโอกาสแรกเลยนะเนี่ยที่ได้พูดคุยกับคุณกรม

ทำไมฮะทำไมแคมเปญนี้กิจกรรมนี้ถึงเน้นในเรื่องของการต่อยอดสร้างอาชีพล่ะครับ
คนไทยเราอีกมากมายนะครับ

หาเช้ากินค่ำทุกคนปากกัดตีนถีบ

ติดตามกิจกรรมนะคะของคาราบาลแดงบอกเลยว่าจัดจริงแจกจริงแน่นอนค่ะ